คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างดีกว่า
ไปตรวจสอบทั้งที่สงขลาพัทธลุงแล้วก็ที่จังหวัดต่าง

ไปดูกันที่พัทธลุงกันก่อน
พัทธลุงสภาพฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับ
ทำให้น้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัศน์สีแดงขุ่นไหลบาก
เข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านในพื้นที่หมู่สามหมู่สี่หมู่เก้าหมู่หนึ่งและหมู่สิบเอ็ด
ตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุง
ชาวบ้านกว่า ห้าร้อย ครัวเรือนต้องตื่นขนของหนีน้ำกันช่วงเวลาตีสาม
โดยกระแสน้ำมาอย่างรวดเร็วนะครับ
เช่นเดียวกับชาวบ้านในพื้นที่หมู่เก้าหมู่สิบสองบ้านน้ำทรายแดง
ตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหรา
ชาวบ้านกว่า๑๕๐ครอบครัวต้องได้รับผลกระทบอีกครั้ง
ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องครับ
ขณะเดียวกันในพื้นที่ตำบลพนางตุงอำเภอควนขนุน
ได้รับรายงานว่ามีชาวบ้านเป็นชายวัยห้าสิบสามปี
ออกไปหาปลาแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตหนึ่งคนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นที่ยะลานะครับ
เป็นสภาพบ้านที่พังเสียหายหมู่หกตำบลพร่อนอำเภอเมืองยาลา
เป็นบ้านของนางรอบีดอกมามะ
ซึ่งตัวบ้านเป็นบ้านไม้ยกสูงหนึ่งชั้นมีใต้ถุน
บ้านพังถล่มลงมาเสียหายทั้งหลังเลยครับ
สินภายในบ้านทั้งรถจักรยานยนต์จำนวนสามคัน
ตู้เย็นทีวีเครื่องซักผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดได้รับความเสียหาย
ซึ่งขณะนี้หมู่บ้านถูกน้ำท่วมหมดแล้ว
เหลือแต่บ้านเรือนที่อยู่ตามเชิงเขาต้องระมัดระวังดินโครนถล่มนะครับ
ส่วนสาเหตุเกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวัน
น้ำมีปริมาณมากหน้าดินรับน้ำหนักตัวบ้านไม่ไหว
จึงเกิดการซุดตัวทำให้บ้านพังถล่มลงมาทันที
ล่าสุดนายอนุชิตตระกูลมุทุตา
ผู้ว่าราชการจังหวัดยาลาได้แจ้งเตือนเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
น้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มดินซุดตัว
แล้วก็แจ้งพื้นที่เสี่ยงภายในสี่อำเภอ
ประกอบด้วยอำเภอบรามันกรงปีนังบรรนังสตาและก็อำเภอธานโตนะครับ
สถานการณ์น้ำท่วมบริเวณถนนเลี่ยงเมืองหมู่ที่หกตำบลนาท่ามเหนือ
อำเภอเมืองตรังระดับน้ำทั้งขาเข้าและขาออกไหลเชี่ยวกราก
สูงประมาณหกสิบเซนติเมตรจนรถทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้แล้วค่ะ
นายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง
ได้พูดถึงสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดตรังในภาพรวม
บอกว่าน้ำท่วมตอนนี้รวมทั้งหมด เจ็ด อำเภอ สาม เทศบาล
ตำบล สองร้อยยี่สิบหก หมู่บ้าน
ราศดรได้รับความเดือดร้อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครัวเรือนค่ะ
แล้วก็มีการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ เจ็ด อำเภอด้วยกัน
ประกอบด้วยอำเภอนายงอำเภอเมืองตรังรัศดาห้วยยอด
ตรวจสอบที่สุราธานีนะครับจากปริมาณน้ำฝนที่ตกมาต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
ทำให้มีน้ำป่าไหลหลากลงจากที่สูงเข้าท่วมในพื้นที่ราบรุ่มแล้ว
เช่นที่หมู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หมู่ หก ของตำบลพรุพรี
อำเภอบ้านนาศาลน้ำป่าได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่
ทั้งบ้านเรือและก็ถนนภายในหมู่บ้าน

นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานี
และผู้นำท้องถิ่นได้ออกสำรวจพื้นที่
ถูกน้ำท่วมเป็นการเร่งด่วนครับ
ขณะเดียวกันได้ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่

ได้ติดตามสถานการณ์ระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างใกล้ชิด
และให้จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พร้อมจัดเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์และเรือระบบสื่อสาร
ให้พร้อมรับหากเกิดสถานการณ์ขึ้นนะครับ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสงขลา

โดยมีพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมกว่า สิบ อำเภอ
ประกอบด้วยอำเภอเทพา นาม่อม สถิงพระ หาดใหญ่ จนะ สบาย้อย
ควรเนียงสิงหานครกระแสสินรัฐภูมินะครับ
และทางจังหวัดได้มีการประกาศให้ทั้ง สิบ อำเภอ
เป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ

โดยพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมหนักที่สุดขณะนี้
ก็คือที่อำเภอเทพาพื้นที่ตัวเมืองถูกน้ำท่วมทั้งหมด
และเส้นทางสายเทพาลำไพลที่จะเดินทางไปสบาย้อย
ถูกน้ำท่วมสูงการสัญจรถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงนะครับ
เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็ได้มีการเร่งลงพื้นที่
ความช่วยเหลือบ้านเรือนของประชาชนโดยด่วนครับ
โดยน้ำท่วมที่จังหวัดสงขลารอบนี้ท่วมทั้งพื้นที่ชายฝั่งทะเลสาบสงขลา
แล้วก็พื้นที่ตัวเมืองหลายแห่งและแนวโน้มสถานการณ์ยังหนักขึ้น
เพราะว่ายังมีฝนตกลงมาซ้ำอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมก็รายงานมานะฮะอำเภอกาญจนดิตที่สุราชนะฮะ
ฝนตกหนักตอนนี้ที่ชุมพรก็ยังมีฝนตกหนักอยู่นะครับ
ฝนตกหนักยังไม่หยุดเลย
ส่วนพื้นที่ที่บอกว่าอากาศดีนะคะก็คือแพร่กษาสมุทรประการบอกว่าอากาศดี
คุณนงรักนงลักษณ์รายงานบอกว่าเจียงใหม่หนาวแล้วเจ้า
ภาคใต้ยังต้องเตือนกันนะเดี๋ยวรอฟังคำเตือนจากคุณคุปตนันในรู้ก่อน
ร้อนหนาวสุราชฝนตกทั้งคืนตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะครับ
พื้นที่ภาคใต้ส่วนใหญ่แล้วส่งมาฝนยังตกอยู่เลยนะคะ
ระมัดระวังต่อเนื่องจนถึงวันที่หนึ่งนะคะหนึ่งธันวาคมนี้นะคะ